ข่าวนี้จะบอกว่าเวลาคนสวยเขามารวมตัวกันเนี่ยนะ อ่าอย่างพวกเราเนี่ยมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ถ้าเวลาคน ก็พวกเรานี่ไง
วยเขามารวมตัวกันเนี่ยมันจะมีแต่คำว่าสวยสวยสวยสวยสวยสวยสวยแบบสิ้นเปลืองไปหมดเลยคุณ ผู้ชมเนี่ยอะสิ้นเปลืองไหม แม่แอฟ ทักษะออนอย่างเงี้ยเขามาเจอกับพี่อ้ำพัชราภาพี่แอนทองประสมพี่นุ่นวรนุชพี่นัทมีเรียโอ้โหตัวแม่ทั้งนั้นเลย ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขารวมตัวกันแล้วเรียกเลยว่าโอ้โ ฮอา ใช้ความสวย สิ้นเปลืองจริงเปลืองมาก ค่ะ ไม่มี
ใครสวยน้อยกว่าใครโดยเฉพาะแม่แอฟ ออร่าออใจฉายชัดมากเวอร์ตรงกับที่หมอช้างเขาเคยทำนายทายทักเอาไว้จำได้ไหมที่บอกว่าปีกระต่ายปีเนี้ยแม่แอฟของเราเนี่ยนะจะทั้งปังทั้งดังทั้งเฮงหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงดวงปีชงเมื่อปีที่ผ่านมายังไงก็ตามแต่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่แอฟเนี่ยเขายืนยันว่าตอนนี้

ได้แล้วก็แล้วจากนี้จะเป็นไม่ว่าจะด้านไหนถ้าเป็นเรื่องดีๆก็น้อมรับรอเลยค่ะตอนนี้อะเอาเอาตรงๆคือพออาจารย์ช้างทักมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งแค่นั้นเองว่าแบบอะอย่างน้อยปีนี้เราจะมี ปีนี้เราจะมี มันไม่ใช่ความ สุขค่ะมันคือความจริง มันไม่ใช่ความ สุขค่ะมันคือความจริง มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาอย่างก็จริงๆก็ใช้ชีวิตปกติ
อยากรู้อะไรยื่นไมค์สัมน้องปีใหม่ดีกว่า ก็อยากให้แม่แอฟมายืนข้างๆสิพอแม่แอฟมายืนข้างๆปีใหม่ก็เกรงไปหมด
จะมีอยู่ท่อน หนึ่งในช่วงสัมภาษณ์เขาบอกว่าเลยไหมปีใหม่บอกว่าแม่ชอบแอบไปคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้แบบมิบมุบมิบมุบมิบแบบนี้เลยคุณผู้ชม ลูกสาวเขาเอามาฟ้องให้ฟังนะคะแต่ฟ้องออกสื่อดังไปเลยจ้ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยนะปีใหม่สร้างเรื่องให้แม่อีกแล้ว

เดี๋ยวถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันเองแหละใช่ไหมล่ะ
คุณผู้ชมเราลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะอยากจะให้แบบว่ามีหนุ่มๆมาคอยดูแล take care จริง